จากเขาจะเป็นนี่เลยนะคะ

ชีวิตนี้เคยป่วยหนักแค่ตอนที่เป็นนิ้วในถุงน้ำดี

ฟิตหนักมากแข็งแรงมากเวอร์
ลุยงานถ่ายละครเพียบนะคะ
ส่วนชีวิตครอบครัวแฮปปี้ดีมาก

ถึงแม้ว่าพี่สมรักพี่สมจิตเนี่ย
เขาจะมีการแซวกันเรื่องแบบว่า
มีหยงมีหญิงอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวให้พี่เขาทรายเขาเคลียร์เรื่องนี้ทั้งหมดกันเลยค่ะ
งานแสดงตอนนี้คือเป็นงานหลักของพี่ขาวสาร

มีงานร้องเพลงอะไรอย่างนี้ครับผม
มวยก็มีบ้างก็เวลาวงการมวยเขาจะเรียกเรานี่แหละ

แล้วใครภรรยาเยอะสุดคะ

ปีใหม่ผมว่าจะไปเที่ยวเพชรบูรณ์
แล้วก็เลยไปงานที่อุทัยหน่อยครับผม
ก็นี่แหละก็จะพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนด้วยครับผม
ถ้าถามพี่เขาทรายว่าเออใครเจ้าชู้สุด

รู้เหมือนกันแต่ว่าที่จะไปเนี่ยก็คือจะไปเพชรบูรณ์